คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์สืบจากยางกล้วยกันหน่อยนะครับ
คุณป้าท่านหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีแกถือขยะไปทิ้งค่ะ

มันพอดีกับช่วงตรุษจีนใช่ไหม

แล้วเนี่ยค่ะรถกระบะคันนี้แหละคุณมาจอดไว้
ตอนที่ป้าแกนะเอาขยะไปทิ้งแล้วดูอย่างกล้วยแงนหน้าขึ้นไป

แล้วเนี่ยฝีมือคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมดูนะ
เห็นไหม เอาเครือมันออกมาริมถนนพอดีเนอะ
ใช่แล้วสุดท้ายเอาไปยกเครือแบบนี้ค่ะ

ตั้งใจว่าตรุษจีนเอาไว้ไหว้บรรพบุรุษสุดท้ายแล้ว

กล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านเลขที่ สามสิบเก้าทับสามสิบเอ็ด หมู่ที่ ห้า
ตำบลหนองไผ่แก้วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี

คุณป้าเขียนแบบนี้นะ
ว่าอะไรนะเมื่อกี้อ่านไม่ทันเดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงคืนห้านาทีของวันที่ยี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
รถกระบะเนี่ยคุณเห็นนะว่าพฤติกรรมเป็นยังไง

เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคุณป้ารำไพ

เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของเครือกล้วยนี้ด้วย
เจ้าของต้นกล้วยด้วยนี่นะคะพานักข่าวไปดูค่ะ
ชี้ให้นักข่าวดูนะคะร่องรอยนี่เขียนป้าย

ช่วยดูด้วยนะว่าบ้านเขามีกล้องวงจรปิด
วงจรปิดเห็นไหมล่ะนะคะนะ
บ้านเขามีกล้องวงจรปิดอยู่หน้าบ้านแท้ยังกล้านะคะ
ป้ารำไพเล่าบอกว่าตนเองเนี่ยปลูกกล้วยน้ำว้า
พันปากช่องห้าสิบไว้หน้าบ้าน

มันจะไปพอดีช่วงไหว้ตรุษจีนไง
ก็เลยตั้งใจว่าจะเอามาไหว้บรรพบุรุษบรรพบุรุษนะคะ
ครับวันเกิดเหตุช่วงกลางคืนตอนเช้าเนี่ยแกนำขยะมาทิ้ง
เอ้าปรากฏว่าไอ้ถังขยะเนี่ยมันอยู่ใกล้ต้นกล้วยใช่ไหม
เห็นยางกล้วยเอ้าทำไมมันหยดลงมาที่พื้น

กล้วยจ๋าไม่มีแล้วจ้ะนะคะไม่มีแล้วนะคะ
จำนวนสักประมาณสิบหวีที่อุตส่าห์ ดูแลมันอย่างดีอะค่ะ อืม ก็ถ้าอยากจะกินก็บอก อืมก็ทีหลัง
ทำอย่างนี้อีกต่อไปเขาปลูก
ไว้เขาก็อยากจะไว้กินไว้ใช้ของเขาเหมือนกันเนอะ
ถ้าอยากจะกินก็ขอกันดี

ลูกยายลูกยายลูกมันสวยด้วย
แต่ทีนี้ป้าก็เสียดายเนอะ

ในกระดาษบรรทัศน์สุดท้ายป้าเขียนว่า

รถน่าจะเป็นรถแถวนั้นละมั้ง
จำรถจำกันได้แหละเนี่ยเนี่ย